จี้ชิงเงินธนาคาร อีกแล้ว คราว นี้เป็นธนาคารธกสที่บางบอนนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที บุกไปที่เคาน์เตอร์ เอาเงินไปได้เขาบอกว่าเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ ชัดๆแบบนี้แหละฮะ ครับอ่า ฮะครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายวัยกลางคนนะครับคือตรงกลางศีรษะเนี่ยผมบางนะฮะหน้าผากกว้างสะพายกระเป๋าสีดำเข้ามาแบบนี้เดินเข้ามาในธนาคารธกสสาขาบางบอนครับจากนั้นชักอาวุธนะฮะออกมาดูแล้วคล้ายปืน ออกมาขู่พนักงานที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ลุกออครับ กไปนะฮะแบบนั้นเลย
เอาเงินในลิ้นชักใส่ถุงพลาสติกครับแล้วก็ยัดลงใส่กระเป๋าสะพายแล้วก็เดินออกจากธนาคารไปอย่างใจเย็นนะครับ ครับ
ใช้เวลาเนี่ยฮะที่ผมเล่ามาทั้งหมดไม่ถึงสองนาทีลื้อแล้วฮะ

ตอนแรก พยายามยื่นถุงให้พนักงานเอาเงินใส่ให้นะนี่แหละครับ

ไปก่อนแล้วไงพนักงานแล้วตอนนั้นสังเกตไหมไม่มีลูกค้าเลย

ก็สอบถามนายยืนยงบุญเหมาะคนที่เขาเป็นรอปภอายุหกสิบปี
คือปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงลานจอดแล้วเขาก็ยอมรับนะบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุคุณนักข่าวบ่ายสองยี่สิบ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านล่างตรงลานจอดรถตามปกติ
สักพักก็มีเจ้าหน้าที่วิ่งลงมาบอกเขาบอกว่า

ไม่เห็นสังเกตว่าคนร้ายจะมีคนร้ายหนีลงมา
หรือว่ามีอะไรเลยยานพานะอะไรก็ไม่รู้
เนื่องจากอะไรรู้ไหมคือตอนก่อเหตุ

เหมือนกันเข้าไปจี้ในธนาคารหรือมีการวิ่งไล่กันไง
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

ไปลงพื้นที่ตรวจสอบและเก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุนะครับ
โดยตำรวจให้ข้อมูลว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับ

เมื่อคนร้ายเข้ามาก็ชักอาวุธคล้ายปืนออกมา

โอ้โหนะฮะพนักงานธนาคารกลัวสิครับ
เมื่อได้เงินไปแล้วก็หลบหนีออกไปนะครับ

พี่รอปภเขาถึงไม่สังเกตไงนะฮะ

แล้วคนร้ายก็เดินข้ามสะพานลอยไปอย่างใจเย็น
มุ่งหน้าไปยังถนนกาญจนาพิเศษ

เงินสดหายไปเท่าไหร่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน

เดี๋ยวตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่ครับ